ทีนี้วันนี้นักข่าวก็ไปถามท่านนายกเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จะมีการปรามพักร่วมรัฐบาล
อย่าทำให้ทุกอย่างเกิดความไม่เชื่อมั่น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
นักข่าวของเราก็ไปรอทำข่าวนะคะ

ก็ได้พูดถึงการนัดพูดคุยกับพักร่วมรัฐบาล
นายกบอกแบบนี้บอกว่ามีการคุยกันอยู่แล้ว
ส่วนจะดำเนินการจัดตั้งคอรมอเสร็จเมื่อไหร่นั้น
นายกบอกจะดำเนินการให้เร็วที่สุด
แล้วก็จะเป็นไปตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนด
ส่วนรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ

แม้ว่าอาจจะมีการเถียงกันไปมาบ้าง
แต่ก็ยืนยันการพิจารณาว่าจะต้องเป็นไปตามวิถีทางการเมือง
จะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
ซึ่งนายกก็บอกด้วยนะคะบอกว่าเห็นเถียงกันเละเทะไปหมด
ก็เลยขออย่าทำให้ทุกอย่างเกิดความไม่เชื่อมั่นตั้งแต่วันนี้
เพราะว่าไม่มีอะไรที่ตั้งมาแล้วจะพอใจทุกคน
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมนักข่าวก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า
สามพี่น้องทหารเสือคุยอะไรกัน
สามปปประยุทธ์ปปวิทย์แล้วก็ปป๊อกอนุพงศ์นะคะ
ก็ไปถามเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเช้ามีการปิดสโมสรทบ
คุยกันสักประมาณ ยี่สิบ นาที ออกมาปั๊บเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์
ไม่ได้ตอบอะไรแต่นักข่าวก็พยายามถามนะ
ถามนายกบอกว่าท่านคะที่มีการทาบทามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเข้าร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ยตกลงคือยังไง
ทีนี้นายกก็เลยย้อนถามกลับมากับนักข่าวเหมือนกันนะ
ทำไมรังเกียจอะไรท่านประวิทย์เหรอนะคะ
ส่วนเรื่องที่เป็นกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรีจะนั่งเก้าอี้ควบ
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันนี้นักข่าวก็ถามไปเหมือนกัน
แต่ตอนที่ถามไปเนี่ยนะคะคือนายกก็ไม่ได้ปฏิเสธ
แต่นายกก็ถามว่าเอาข่าวมาจากไหนกระแสข่าวเหรอ
นายกก็บอกว่าผมจะดูแลการจัดคอรมอเอง
ไม่ใช่ดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองนะแต่ดูภาพรวมทั้งหมดเอง
ส่วนนักข่าวของเราก็แอบไปถามบิ๊กป้อมเหมือนกันนะ
หลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยสักยี่สิบนาทีเนี่ย
ป้อมก็ยิ้มอย่างเดียวค่ะไม่ได้ตอบอะไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีความชัดเจนกว่านี้มากยิ่งขึ้น
นอกจากดูทางนายกแล้ว ไปดูบรรยากาศที่พรรคพลังประชารัฐหน่อยดีไหมคะ อืม
ไปดูกันหน่อย คือวันนี้สื่อมวลชนเองเนี่ยก็มาตามความเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคัก
ก็คาดว่าน่าจะมีการหารือกันเกี่ยวกับกรอบนโยบายรัฐบาล
ที่พักพลังประชารัฐเองเนี่ยจะต้องประสานงานกับพรรคร่วม
ตอนนี้ก็มีแกนนำเดินทางมาเข้าพักแล้วสามคนที่นักข่าวของเราไปเกาะติด
อยู่เมื่อเช้านี้นะคะมีนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพัก
อันนี้ก็มีตำแหน่งเห็นว่าเข้าไปในโผล่คอรมอลเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ซึ่งนักข่าวของเราก็ไปถามไปถามหัวหน้าพักล่ะค่ะ
นายอุตมะก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องที่พลเอกประยุทธ์จะเดินสายหารือกับพรรคร่วม
เรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ย
จะเข้าร่วมประชุมเรื่องนโยบายรัฐบาลในส่วนของการดำเนินงานของทางพรรคพลังประชารัฐ
ทีนี้มาดูทางหัวหน้าพักภูมิใจไทยกันหน่อยละกันค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูล ตอนนี้เนี่ยเวลาที่จะดูความเคลื่อนไหวของคุณอนุทิน

ทีแรกเขาก็บอกว่าท่านทำอะไรอยู่ท่านก็ถ่ายรูปตัวเองมา

คุณอนุทินก็เลยไปถ่ายรูปชุดเดิมนี่แหละ
แต่ชูสองนิ้วแล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์
แต่ทีนี้ค่ะมีคนไปสอบถามคุณอนุทิน
ถึงเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี
ก็ไปถามเลยครับเสียครับแบ่งเค้กลงตัวยัง
ตอบผมบ้างแฟนคลับเสียหนู
ซึ่งเสียหนูหรือว่าคุณอนุทินก็ตอบนะคะ

เรื่องการแบ่งงานที่ต้องรับผิดชอบ
อันนี้ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินนะคะ

เพราะว่าทางฝากฝั่งของพักเพื่อไทย
ก็จะมีการนัดเจ็ดพักร่วมฝ่ายค้าน

เรื่องแนวทางการทำงานร่วมกันช่วงเย็นของวันนี้นะคะ